ตามหาคนหายที่จังหวัดพิสุนโลกกันหน่อย

แต่สัญญาณที่ดีมาเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
บอกว่าได้ยินเสียงเหมือนเคาะไม้เหมือนเสียงตะ
คนขอความช่วยเหลือ
ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นแล้วก็ออกตามหานะคะ
โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยต่างรวมถึงเจ้าหน้าที่อุทยาน
ทหารตำรวจก็สนที่กำลังกันนะคะ
เพื่อที่จะร่วมค้นหาผู้ที่ศูนย์หาย
ก็มีทั้งทีมเดินเท้าทีมอากาศยาน
และมีการลำเลียงเสบียงอาหารผ่านเฮลิคอปเตอร์
ไปช่วยเหลือทั้งสี่คนนี้ตลอดทั้งวันเลยเนี่ยนะคะ
ซึ่งช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ค่ะ
ได้รับแจ้งจากพี่ชายของน้องโบ๊ท
หรือว่าเด็กชายปัญญาน้อยอินที่ร่วมเดินทางกับทีมค้นหานี่นะคะ
โทรศัพท์ออกมาบอกแม่
ก็คือนางนันน้อยอินบอกว่าได้ยินเสียงเคาะไม้
หรือเสียงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือของเด็ก
เจ้าหน้าที่ก็เลยมุ่งหน้าไปค้นหาที่เขาถ้ำขุนอภัย
หรือชาวบ้านจะเรียกกันว่าป่าตะเคราะห์เล็ก
โดยจุดที่แจ้งมาเนี่ยห่างจากกองอำนวยการ
โรงเรียนปั้นป่ามะกรูดประมาณห้ากิโลเมตรนะคะ

แล้วก็เดินลัดเลาะไปตามเส้นทางน้ำของลำน้ำปลอย
เพราะก็เชื่อว่าผู้สูญหายนั้นอาจจะเดินลงมาหาน้ำดื่ม
ตามลำน้ำนี้เพื่อประทังชีวิต
ด้านนายจักริจพิกุลเงินเจ้าหน้าที่กู้ภัยบูรพาค่ะ
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในทีมเดินเท้าเข้าไปค้นหา

บอกว่าขณะที่เดินเท้าไปใกล้กับป่าตะเคราะห์เล็กนั้น
จู่คนในทีมงานนี้นะคะทั้งหมดมีสิบสองคน
ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ

ก็เลยรีบเดินไปตรวจสอบตามเสียงที่ได้ยิน
แต่ก็ไม่พบค่ะครับทีนี้ต้องถามอีกคนนึงคือในพราน
นายพรานเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญอยู่ในป่าเนี่ย
เขาพูดว่าป่าเนี่ยมันมีอาถรรพ์นะ
เพราะว่าในอดีตก็มีคนหลงป่าหาทางออกไม่ได้
วิธีการก็คือต้องนิมนต์พระให้มาทำพิธี

ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาถึงตามหากันจนเจอ
แต่ก็ใช้เวลาไม่มากเหมือนครั้งนี้
เดี๋ยวฟังเสียงของเจ้าหน้าที่กู้ภัยบูรพา

บอกว่า ไปหาพระมาแล้วให้พระทำพิธีให้
และบอกว่าเมื่อวานน่าจะเจอยังไงก็ต้องเจอ
ตะโกนขึ้นมาแบบช่วยด้วยอย่างดังเลยเป็นเสียงผู้ชาย
ครับแล้วเพื่อนที่ในทีมที่เดินด้วยกันทั้งหมดสี่คนได้ยินเหมือนกันหมดเลยเสียงชัดเจนมาก
นายเนติพงศ์คงมาอายุห้าสิบหกปีเป็นชาวบ้านป่ามะกรูด
ซึ่งเคยเป็นนายพรานพี่เสื้อเขียวนี่นะคะ
ก็บอกเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าเมื่อยี่สิบปีก่อนเนี่ย
ตัวนายนิติพงศ์เองเคยเดินป่าแถวนี้มาเหมือนกันแล้วก็เดินมาเกือบทุกป่าเลย
ป่านี้จะมีความซับซ้อนเป็นป่าดงดิบในลักษณะป่าลำพาดหนาทึบ
มีเถาวันมีเครือไม้ที่เป็นน้ำหนามเป็นกอไผ่อยู่เยอะ
ถ้าเข้าไปเนี่ยหาทางออกได้ยากด้วยนะคะ
ซึ่งส่วนตัวของนายเนติพงศ์เนี่ยเชื่อว่า
จากการที่ทั้งสี่ชีวิตหลงไปในป่าครั้งนี้น่าจะไปสะดุดเครือเถาหลง
หรือจะเรียกอีกชื่อนึงนะคะว่าเครือเขาหลง
ซึ่งพวกนายพรานป่าหรือว่าคนที่เล่นของขลังเชื่อกันว่า
เป็นต้นไม้ที่มีอิทธิฤทธิพลังสูง
นิยมนำมาทำเป็นเครื่องรางของขลังไปสะดุดเข้าไปแบบนี้ค่ะ
ขณะที่ทางญาติญาติแล้วก็นางสาวเจนจิราชัยชนะอายุยี่สิบสองปี
ซึ่งเป็นลูกสาวของนายวิโรธและนางแดงที่ที่ติดป่าหลงป่านี่นะคะ
ก็ไปจุดทูบเก้าดอกบริเวณด้านหลังกองอำนวยการ

ออธิษฐานจากเจ้าป่าเจ้าเขาให้เปิดทางให้
แล้วก็ให้ทีมค้นหาเนี่ยพบเจอทั้งสี่ชีวิตโดยเร็ว
หลังจากที่มีหมอดูหญิงรายหนึ่งจากจังหวัดเพชรชบูรณ์

ทั้งเจ็ดชีวิตก็คือคนสี่หมาสามเนี่ยนะ
ยังปลอดภัยดีอยู่โดยอยู่ตรงปากถ้ำขุนอภัย
ตรงจุดนั้นเนี่ยหมอดูบอกว่ามีต้นไม้
ใหญ่แต่มีผู้หญิงคนนึงมีอาการอ่อนเพลียมาก

ทั้งสี่คนได้ไปบนบานกับเจ้าป่าเจ้าเขาด้วย
ว่าถ้ามีชีวิตรอดออกไปได้
จะนำหัวหมูและไก่หนึ่งตัวมาถวายอีก
เดี๋ยวฟังเสียงของญาติผู้เสียสูญหายหน่อยค่ะ นายวิโรจน์ชัยชนะ นางแดงชัยชนะนางทองรัตน์กัญญาประจิต แล้วก็เด็ก ชายปัญญา น้อยอิน จ้ะบอก ไปเลย บอกซื้อไปหมดทุกคน ขอให้ได้กลับ
คืนมามื้อนี้เด้อขอให้ เขากลับมาใกล้ไม้เขาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ให้
ใช้ทุกวิถีทางนะทั้งความเชื่อทั้งปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ด้วย
นางสาวเจนจิราบอกว่ามีความเป็นไปได้นะ
ที่ผู้หญิงคนที่หมอดูบอกว่ามีอาการอ่อนเพลียเนี่ย
น่าจะเป็นนางทองรัฐซึ่งเป็นป้าของเธอ
เพราะว่าป้าก็มีอาการป่วยเป็นโรคเบาหวานมีความดันอยู่ด้วย
ก็มีความเชื่อมโยงกันเกี่ยวกับข้อมูลต่างที่ได้มา
ส่วนการค้นหาในวันนี้นะคะก็เริ่มปฏิบัติการมาตั้งแต่หกโมงเช้า
ซึ่งจนถึงตอนนี้สิบโมงกว่า
ยังไม่ได้รับแจ้งว่าพบร่องรอยของผู้สูญหาย
แต่ทุกภาคส่วนยังคงมีความหวังอยู่นะ
มีกำลังใจในการที่จะค้นหากันต่อไปยังไง
ถ้ามีความคืบหน้าเรารายงานให้ทราบกันค่ะ
หกวันแล้วเนอะขอให้ปลอดภัยแล้วกันนะครับ